มาถึงข่าวข้างหลังนี้นะฮะโอ้โหมีการเอามาเปิดเผยแล้วตกออกตกใจกันใหญ่
ใช่ฮะมันมาอีกแล้วแล้วมันมาใกล้ตัวมาในรูปของกาแฟ
แล้วสั่งซื้อได้ทางอินเทอร์เน็ต เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ ซองสามพัน
อะไปดูนะครับว่ามันคืออะไรผมไม่อยากจะอธิบายเรื่องนี้มาก
มันเดี๋ยวเยาวชนจะดูอยู่นะฮะอ้าวเชิญครับ
มันมันคือกาแฟ มันคือกาแฟแบบ three in one
พี่ได้ยินไหมฟิลกาแฟใครก็ชอบ
ถ้าเสิร์ชคำว่าฟิลกาแฟคนที่อยู่ในวงการนี้จะรู้เลย

ถ้าจะเสิร์ชหาข้อมูลต้องใช้คำว่าฟิลกาแฟ
แล้วจะรู้เลยว่ายาเสพติดเหรอฮะ ถูกต้องค่ะ
มีคำอธิบายจากนายวิชัยชัยมงคลฮะ
หรือท่านเลขาธิการปปศนี่แหละนะฮะ
บอกว่าสั่งการไปแล้วปปศตรวจสอบด่วน
และพบว่าบัญชีผู้ใช้รายหนึ่งนะครับ
โพสต์ขายยาเสพติดในข้อความดังกล่าว
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานี้เองโดยอ้างว่า
แล้วก็ยาเสพติดนะฮะอื่นเอามารวมกัน

อ้างสรรพคุณบอกว่าออกฤทธิ์หรือว่ามึนเมามากกว่ายาเสพติด
ส่วนการบรรจุด้วยซองกาแฟนั้นนะครับ
เป็นเพียงวิธีการปกปิดอำพลางของนักค้ายาเสพติด
และเพื่อความสะดวกในการแบ่งขายนะฮะ

การขายยาเสพติดลักษณะเก่าจะใกล้เคียงกับการค้ายา

มีอีมีเคมีบ้านั่นนะคะ

ที่เคยเป็นข่าวดังเมื่อต้นปีนะครับ
ขณะนี้สำนักงานปปศสืบสวนจนทราบ
ตัวเจ้าของไอ้บัญชีที่โพสต์ขายยาเสพติดแล้ว
และอยู่ระหว่างเร่งสืบสวนขยายผลนะครับ
เพื่อนำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษตามกฎหมาย
ท่านเลขาธิการปปศนะครับขอเตือนว่า
การขายแบบนี้เป็นความผิดฐานโฆษณายาเสพติดให้โทษ
ตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สี่สิบแปด

หรือว่าปรับไม่เกิน สองหมื่นถึงสองแสนบาท

หากมีการซื้อขายตามที่โพสต์นะครับ
ผู้โพสต์จะมีความผิดฐานจำหน่าย
ส่วนผู้ซื้อจะมีความผิดฐานครอบครอง
และหากส่งไปยังผู้ซื้อในต่างประเทศ
ก็จะมีความผิดฐานส่งออกอีกด้วยนะฮะ
คือตอนนี้สำนักงานปปศอยู่ระหว่างส่งเรื่องดังกล่าวนะครับ
ให้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ย
ระงับการเผยแพร่โฆษณาดังกล่าวแล้ว
คือโฆษณาของผิดกฎหมาย
หรือของล่อแหลมต่อการผิดกฎหมายเนี่ย
ตอนนี้มีเยอะจริงไม่ใช่แค่นี้หรอก

มาทุกรูปแบบจริงนะเรื่องของยาเสพติดนะฮะ